ไปดูภาพนาทีชีวิตค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
ช่วยเหลือป้าคนนึงนะคะคุณป้าท่านนี้เป็นจิตเวช

แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในต่อหม้อสะพาน
คือในต่อหม้อสะพานเหมือนเหมือนจะมีช่องเป็นโถงอยู่ข้างในอะค่ะ
โอ้โหก็ต้องไปช่วยกันแบบทุลักทุเลนะคะ

ต้องดำน้ำมุดเข้าไปช่วยออกมา
คือที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นตันข้างในนะครับมันเป็น
ข้างในมันเป็นโถงแบบกลวงข้างใน
แล้วแกดำน้ำมุดเข้าไป มุดเข้าไป

ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะหน่วยกู้ภัยรวมใจอยุธยา
ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงวัยห้าสิบห้าเรือล่ม

ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีธุยา

ขอเรียกว่าปะโกะนะอายุห้าสิบห้าปีนะคะ

ชาวบ้านก็มาช่วยกู่ภัยก็มาช่วย
แบงค์ค่ะเห็นพระรูปหนึ่งใช่ไหมคะ
ตามภาพนี้พระแบงค์เนี่ยเป็นหลาน
พายเรือตะโกนเรียกสองชั่วโมงกว่า

กู้ภัยเลยต้องดำน้ำมุดเข้าไปดูข้างในต่อหม้อค่ะ

นี่นะคะก็ต้องพยายามช่วยกันออกมา

โทรไปแจ้งว่าป้าโกะเนี่ย

พายเรือไปหาพระที่วัดเรือแข่ง

ป้าแกก็มุดเข้าไปตายต่อหม้อแบบนี้
คือพระท่านก็ช่วยดูนะคะ
พยายามจะนำป้าแกขึ้นฝั่งนะคะ

ข้างในมันมีช่องอากาศอยู่
แล้วสามารถดำเข้าไปได้
แต่ถ้าเวลาน้ำขึ้น
ระดับไอ้ช่องอะช่องว่างอะ

น้ำจะขึ้นสูงสุดระดับน้ำ
ถ้าขึ้นสูงระดับนั้น
ก็คือไม่มีที่ลอยคอแล้ว

บอกว่าก่อนหน้านี้เคยคุยกันในญาติพี่น้องนะ

บอกน้องสาวบอกว่าพาป้าโกไปอยู่ด้วยได้ไหม

แต่ป้าก็หนีออกจากบ้านนะคะหนีออกจากบ้าน

จากนี้ไปก็ต้องให้ป้าพักอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ
แล้วก็ให้ญาติญาติรวมถึงพระแบงค์เอง

พลเมืองดีที่ไปช่วยนะคะคุณบอยค่ะ
บอกว่าตอนเด็กเคยมุดน้ำเข้าไปเล่นในนั้นเลย

คุณผู้ชมมันมืดด้วยมีอากาศหายใจนะคะแต่น้อย

ก็เลยไปช่วยพาตัวป้าแกออกมาได้

ทางกำนันตำบลบางรกรรมกำนันชัยพรก็เลยบอกว่า
ก็หลายคนมองว่ามันอันตรายเนอะ
หลายคนรู้ว่ามันมีโถงข้างในมีช่องข้างใน

กำนันเลยบอกว่าแต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกนะ

เผื่อใครแอบมุดเข้าไปอะไรเข้าไปมันก็อันตรายจริง เป็นกรณีที่งงมากว่าไม่รู้ว่าเขาเข้าไปได้ยังไงมันมีช่อง
เป็นช่องโหว่ที่สามารถเข้าไปได้หรือยังไง ก็ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ อยากให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย ติดป้ายเป็นเหมือนเป็นจุดเตือนว่าห้ามลงไปใกล้บริเวณนี้ อืมนอกเหนือจากเรื่องของการติดป้ายเตือนที่กำลังจะทำในอนาคต

การแขวงทางหลวงพระนครศรีอยุธยาคุณจำเนียนบุญเพ็ญ
ก็เลยบอกว่าพอรู้เรื่องนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

เดี๋ยวจะไปหารือกันในส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ว่าจะป้องกันยังไงได้บ้าง